ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ซีกันบ้างดีกว่าค่ะ

เขาบอกว่าเพื่อนซีเนี่ยนะเวลาเขาสนิทกันเนี่ย
แค่มองตาก็รู้ใจแล้วมองตาฉันสิ

ได้ไงแสดงว่าสนิทกันจริง
คุณผู้ชมนี่ล่าสุดค่ะว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอย่างสาวคิมคิมเบอร์รี่นะ
เพิ่งประกาศผ่านสื่อเลยว่ารู้แล้วรู้ความต้องการของยาย่าแล้วว่า
ที่ตั้งตารอเนี่ยไปคว้าช่อดอกไม้ในงานแต่ง
เออคือต้องการที่จะไปคว้าช่อดอกไม้ในงานแต่ง
งานนี้คิมเลยบอกว่าย่าจ๊ะย่าไม่ต้องเหนื่อยแย่งกับคนอื่นเลย
เพราะว่าเจ้าสาวยังคิมเนี่ยจะจัดดอกไม้ช่อพิเศษไว้ให้ย่าโดยเฉพาะเลยจ้า
แล้วก็แซวกันแบบขำด้วยนะว่าเออไปมา
คู่ของยายากับณเดชน์เนี่ยดูเหมือนจะพร้อมแต่งกว่าคู่ของคิมซะอีก
แซวแบบนี้ออกสื่อขนาดนี้เมื่อวานนี้เจอยายา
ก็เลยขอเบรกเพื่อนซีแบบขำว่ายังไม่แซงหน้าเพื่อนแน่นอนค่ะ

คิมบอกว่าจะเอาดอกไม้มาให้หนูเลย
ไม่แซงไม่แซงแน่นอนค่ะ
น้องอะ
เหรอ ไม่รู้อะ
ไม่หรอกแค่เราแค่คบกันมานานกว่า

ที่บอกครั้งที่แล้วแล้วก็ย้ำกับพี่แบร์อีกรอบแล้วว่า
รอให้เราแบบงานแบบไม่ได้ยุ่งมากทั้งคู่
ก็เขาคู่นั้นก่อนแน่นอน

ส่วนของยายาเนี่ยเขาบอกว่าต้องหลังคิมไปอีก
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปตอนนี้ก็โกยเงินกันก่อนแล้วกันนะคะ
อนะคะก็ยินดีด้วยกับทั้งคู่เลยก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ